มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สกลนครกันบ้าง
พ่อคนหนึ่งนะคุณเมาแล้วก็คลั่ง
จับลูกเป็นตัวประกันใช้มีดจี้คอนะฮะ
ทางภรรยาทางญาติทางตำรวจต้องเจรจาเกลี้ยกล่อม
ที่สุดเขาปล่อยตัวลูกแต่เอามีดจี้คอตัวเองซะงั้น

บ่มีผู้ใดเฮ็ดหยังแต่มึงจักคน มามาค่อยคุยกัน

พี่มาซอยมาซอยบ่ทึกบ่ได้บ่ได้

มาป้าพี่ถอย ค่อยเบ้าค่อยจ่าบ่มี เมื่อเมื่อยละก็แล้ว นั่น มาคุยกันก่อน เร็วเร็วเร็วเร็ว เอ็ดจังดอก
โอ้โหนี่แหละครับเด็กน้อยถูกมีดจี้คออยู่นะ
ด้วยพ่อของตัวเขาเองเนี่ยนะครับแล้วก็ตำรวจสพสว่างนะฮะรวมถึงญาติเนี่ย

ผู้เป็นพ่อก่อนหน้านั้นเมาสุราแล้วก็อารวาส
จากนั้นใช้อาวุธมีดจี้คอลูกชายเป็นตัวประกันนะครับ

ที่ตำบลสว่างอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนคร
ดาบตำรวจวีรชัยฟองอ่อนพบหมู่งานป้องกันและปราบปราม
พร้อมด้วยพี่สาวของผู้ก่อเหตุเข้าเจรจาบอกเมื่อกี้นะฮะ

ชายดังกล่าวจึงมีท่าทีที่อ่อนลง
ปล่อยลูกชายตัวน้อยออกมา
แต่ในมือเขายังถือมีดจี้คอตัวเองอยู่นะครับ

แต่ทีนี้ครับทั้งพี่สาวและตำรวจเข้าไปช่วยเหลือไว้ได้ทันนะครับ

ก็คือนายปรีชาแทร่ตันอายุสามสิบแปดปี
เจ้าตัวก็รับบอกว่ามีพฤติกรรมในการเสพยาเสพติด

นี่ช่วงที่เขาเอามีดจี้คอคุณดูสินะฮะ
ตอนหลังที่เกลี้ยกล่อมมาได้นะครับ

เขาทั้งเสพยาทั้งดื่มสุรานะครับ
ส่วนที่ก่อเหตุจับลูกชายเป็นตัวประกันไว้นั้น

แต่ไม่ยอมบอกนะว่าไม่พอใจเรื่องอะไรนะครับ
จากนั้นตำรวจก็คุมตัวนายปรีชาผู้ก่อเหตุ
ไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายนะครับ
พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหาแล้วครับ

เพราะว่าการตรวจสารเสพติดในร่างกายคือเป็นลบไงคุณ
ก็พบแต่เรื่องของการดื่มสุราเมานะครับ
แล้วก็ส่งตัวดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ